กลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดหนองคาย
คลิปที่จะได้ชมต่อไปนี้เป็นคลิปจากภาพวงจรปิดครับ
ซึ่งสามารถจับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มาแล้วก็ชนกับรถจักรยาน
ซึ่งคนที่ปั่นจักรยานนั้นเป็นเด็กออทิสติกด้วยนะครับ
ล้มลงหัวไปฟาดกับพื้นต่อมาพบว่ามีอาการเลือดข้างในสมอง
และเสียชีวิต ตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังเร่งติดตาม
จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันครับ
คลิปกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าเทศบาลเมืองหนองคาย
จับภาพขณะที่นายนิติธรรวงทองหรือว่าน้องเดฟนะครับ
อายุ สิบแปด ปีกำลังขี่จักรยานไปซื้อผัดไทย
ในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะถูกจักรยานยนต์ซึ่งมาทางด้านหลัง
ชนเข้าอย่างแรงทำให้ศีรษะของน้องเดฟเนี่ย
ฟาดพื้นถนนแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นายอนุชาสารทรัพย์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีลุงของน้องเดฟเล่าว่า
หลานชายเป็นเด็กพิเศษออทิสติกตั้งแต่เกิดครับ
และพ่อแม่ก็แยกทางกันนำน้องเดฟมาดูแลโดยเลี้ยง
ร่วมกันกับป้าอีกสองคน จนน้องเดฟมีพัฒนาการดีขึ้น
เรื่อยเหมือนกับเด็กทั่วไปสามารถทำงานร้านอาหาร
ช่วยเหลือตัวเองได้จนสามารถจะเก็บเงิน
ซื้อสิ่งของต่างได้ด้วยตัวเองเช่นซื้อตู้เย็น
ซื้อโทรศัพท์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กรวมไปถึงรถจักรยาน
ในวันที่เกิดเหตุครับคุณลุงเนี่ยเล่าว่า
เป็นช่วงที่น้องเดฟเนี่ยเลิกจากงานที่ร้านอาหารเนี่ยนะครับ
แล้วก็กำลังปั่นจักรยานไปซื้อผัดไทยที่ริมถนนประจักษ์
ซึ่งอยู่เยื้องกับเทศบาลเมืองหนองคาย

ทางอาสากู้ภัยจึงนำตัวน้องเดฟส่งโรงพยาบาลหนองคาย
น้องเดฟนั้นจะบอกตลอดเวลาว่ามีอาการปวดหัว
จนกระทั่งถัดมาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
น้องเดฟก็เสียชีวิตด้วยอาการเลือดข้างในสมอง

เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ

สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองหนองคายบอกว่า
ขณะนี้สั่งชุดสืบสวนหาเบาะแสผู้ก่อเหตุแล้ว

หลังจากมีชายวัยรุ่นคนหนึ่งเข้ามาซื้ออุปกรณ์

เตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบเพิ่มเติม

ดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วที่สุด
นะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น